คุณผู้ชมคะตอนนี้พักเรื่องโควิดไว้แป๊บนึง

มันเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่เชียงใหม่
รถกระบะเนี่ยขับมาแล้วตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง
หน้าสารอุทธรภาคห้าเสร็จแล้วรถเสียหลักค่ะ
ถลายตกคลองชลประธานรถจมน้ำเลยนะ
แล้วคนขับขาก็ติดอยู่กับคอนโซลกว่า
จะช่วยชีวิตได้เดี๋ยวไปดูค่ะเป็นการช่วยชีวิตแบบทุลักทุเลเลยค่ะ
เพราะว่าอยู่ฝั่ง คนขับแล้วก็จมน้ำอยู่นะคะ
สามารถเอาออกได้เนื่องจากรถทับ ตอนนี้ไม่สามารถคำชีพจรได้นะคะ เพราะว่าจมน้ำอยู่นะคะ เราจะต้องพลิกรถขึ้นมาเพราะว่า
ถ้าดึงอุปกรณ์ลงไปค่อนข้างจะยากกว่าช้ากว่า โอ้โห นะครับ
ก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะเดี๋ยวรถจะจมน้ำลงไปเยอะกว่านั้นอีก

ตอนที่ช่วยชีวิตคนที่ขับรถกระบะเนี่ยนะคะ
ก็บรรยายเหตุการณ์ให้ฟังซึ่งตอนนี้เนี่ยกู้ภัยหลายหน่วยงานเลยค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือคนขับรถกระบะเขาประสบอุบัติเหตุแหกโค้ง
แล้วก็พุ่งตกลงไปในคลองชลประธานตรงนี้
อยู่ที่บริเวณถนนเรียบคลองชลประธานเจ็ดร้อยปี
ด้านหน้าสารอุทธรภาคห้าที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

ฝั่งคนขับเนี่ยมันจมไปในน้ำคนขับเองก็ออกมาไม่ได้สิคะ
เพราะว่าขาของคนขับทั้งสองข้างเลยนะ ติด อยู่กับ คอนโซลเป็นชาย หนึ่งรายนะคะ
แล้ว ทีนี้เนี่ยรถมันก็จมไปเกือบจะมิดคันแล้วอะค่ะทำการซีพี อาร์
กู้ภัยก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทางมาถึงก็ดำไป
แล้วก็ไปเพื่อช่วยเหลือในที่สุดเนี่ยเอาตัวคนขับรถออกมาได้นะใช้เวลา ใน การ ช่วยเหลือเนี่ย เป็น ชายหนึ่ง รายนะ คะ
ประมาณสิบนาทีแต่พอเอาตัวคนขับออกมาปรากฏไม่มีสัญญาณชีพ

หลังจากนั้นก็นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนครพิงอย่างเร่งด่วนนะคะ
ทีนี้เราก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่ที่ไปช่วยชีวิตนะคะ

คุณภูวดลก็เล่าให้ฟังบอกว่าพอมาถึงจุดตรงนี้
เห็นแล้วแหละว่าคนขับรถกระบะหมดสติอยู่ในรถ
แล้วขาพอมันติดกับคอนโซลจะดึงออกมาเลยมันก็ไม่ได้
ตรงนี้แหละมันเป็นอุปสรรคในการช่วยชีวิตนะคะ
ก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดถ่างมาตัดถ่างที่บริเวณคอนโซลก่อน
แล้วก็ลำเลียงคนเจ็บออกมาค่อนข้างทุลักทุเล
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยวินาทีที่เข้าไปช่วยชีวิตค่ะ อยู่ในรถครับผมติดอยู่ข้างล่าง
ครับคนเจ็บนี่ประมาณว่าจมน้ำอยู่ ก็ได้ทำการช่วยเหลือใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าไป แล้วก็นำคนเจ็บขึ้นมาครับ มาคลำชีพจรไม่ได้แล้วก็มาปั๊มหัวใจข้างบนครับ นี่ไงคลำชีพจรไม่เจอก็เลยต้องปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะคะ ครับ

หลังเกิดเหตุค่ะพนักงานสอบสวนสพแม่ริมมาตรวจสอบ

อันนี้ตอนที่นักข่าวของเราลองขับดูเนี่ยนะคะมันเป็นทางโค้ง
แล้วก่อนเกิดเหตุฝนมันก็ตกปล่อยลงมา
ก็เลยคิดว่าถนนอาจจะลื่นกระบะคันนี้คงขับมาเร็ว
พอมาถึงจุดตรงนี้เป็นทางโค้งด้วยถนนลื่นด้วย
รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำตกลงไปในคลอง
ทีนี้ก็แจ้งรถยกงานจราจรให้มากู้ซากรถ
แล้วก็นำไปเก็บรักษาที่สพแม่ริม
แล้วก็ต้องสอบสวนต่อไปนะคะ